ดูเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดช่วงค่ำ ซึ่งผู้ชายกับผู้หญิงเขาทะเลาะกัน แล้วฝ่ายหญิงอะเมาเบียร์คุณทีเนี้ยพอเมาเบียร์อาละวาดโวยวายนะหยิบคัตเตอร์มาแล้วก็ขู่ด้วยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะเหตุการณ์นี้ตำรวจต้องพยายามระงับเหตุค่ะ ครับ อ่าฮะ ครับ

เก่ามึงเด็กดีนักดีหนามาตบมาตีกูทำไมอะ

มึงอะมึง

กูอยากรู้

ไป
ไปเลย อุ้ยกูขับเลย
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
คือเธอแบบอารวาสเลยค่ะ

แล้วตำรวจก็พยายามห้ามจับใจความได้บางอย่าง

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณสามทุ่ม
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้ก่อนจะถึงศาลจังหวัดตราดนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่เธอโวยวายอยู่เนี่ยนะ
คือนางสาวนรมนอายุยี่สิบสี่ปี
ส่วนผู้ชายเนี่ยชื่อว่าในเดี่ยวอายุยี่สิบหกปี

แล้วฝ่ายหญิงน่ะเพิ่งคลอดลูกออกมาลูกชายตัวน้อยอยู่เลย

ทีนี้พอตำรวจเข้าไประงับเหตุเนี่ยนะ
เห็นไหมหลายนายเลยก็พยายามที่จะไกล่เกลี่ย
แต่ตัวของฝ่ายหญิงนางสาวนรมนเธออลวาดหนักกว่าเดิม
แล้วมีช็อตจังหวะที่เอามีดคัตเตอร์ออกมาจากกระเป๋า

แล้วสิ่งที่ได้ยินคือฝ่ายหญิงก็ตัดเพาะฝ่ายชาย

แล้วก็ตะโกนให้ฝ่ายชายมากราบเท้า
แต่สุดท้ายตำรวจก็ต้องตามญาติให้ญาติมาปลอบใจ
อันนี้ก็มีช็อตของการยื้อยุดกันอยู่สักพักนึง

ซึ่งท้ายที่สุดนะตัวนางสาวนรมนใจเย็นลง
แล้วเพื่อนของนายเดี่ยวให้ข้อมูลแบบนี้
ก่อนจะเกิดเหตุที่นรมนมาโวยวายเนี่ยนะ
เดี่ยวกับนรมนเนี่ยมาหาที่บ้านแล้วก็นั่งดื่มเบียร์กัน
ระหว่างนั้นเนี่ยพี่สาวของแฟนเก่าในเดี่ยวเนี่ยมาหาที่บ้านด้วย
ปัจจุบันก็ไม่พอใจสิคะแล้วก็ทะเลาะกัน
หลังจากนั้นโอ้ดีกรีความร้อนระอุเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณเลยค่ะ

ขับรถออกไปข้างนอกแล้วก็มาจอดรถกลางถนนแบบนี้
โวยวายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
สุดท้ายตำรวจนะต้องพานางสาวนรมนไปส่งที่บ้าน
แล้วก็ให้ญาติดูคือเธอก็เมาเบียร์ด้วยแหละส่วนหนึ่ง
เจรจาเคลียร์ปัญหากันให้เรียบร้อยด้วยนะคะ